ไทน์เดย์ยังค่ะยังใจ เย็นๆ นะ ยัง ยัง แต่ ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วต้องบอกว่าแหมคนก็จะแห่ไปท่องเที่ยวกันนะตามสถานที่ต่าง
ก็จะมีจัดงานนะคะวันวาเลนไทน์แต่อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู
เขาบอกว่าเป็นพิธีการจัดงานคนรักกันจดทะเบียนสมรสให้กับคู่รัก
วัยดึกกลางหุบป่าโอ้โหมันเป็นยังไงเหมือนมนุษย์ยุคหินเลยเขาบอกไปดูค่ะ
นายคายแผนสุวรรณและอำแดงคณิตสุขมาย
ได้เป็นสามีภรรยากัน ในหุบป่าตาดรักกันพันปีหุบป่าตาดถึงมาแล้ว
โอ้โอ้ ฉันเงยหน้าขึ้นมาตกกระใจ

เออ เออ มนุษย์ยุคหินจริง
ใช่คือให้มันเห็นถึงความความรักกันแบบคือมันแบบอยู่กันไปเป็นร้อยร้อยพันพัน
พี่บอกเขามีความหมายก็น่ารักแบบนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการจดทะเบียนสมรสนะคะในงานรักกันพันปี
ที่หุบป่าตาดตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์อุทัยธานีค่ะ
แหมคนที่ทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนก็ไม่ธรรมดานะคะ
แล้วคนที่ประกาศการจดทะเบียนสมรสที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ย
ก็เป็นถึงท่านรองผู้ว่าราช การจังหวัดอุทัยธานีโอ้โ ฮ
ท่านอลงกฎวารากีค่ะ
ก็นำเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ร่วมงานเนี่ย
เขารวมกันแต่งกายทีมมนุษยุคหินให้เข้ากับบรรยากาศ
แล้วก็ธีมที่ชื่อว่ารักกันพันปีในป่าดึกดำบันแห่งนี้
แล้วก็ต้องมีท่าด้วยนะท่าเหมือนคนแบบคนดึกดำบัน
งานนี้นะคะมีการจดทะเบียนสมรสให้คู่รักวัยดึก

อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปสามคู่ค่ะ
ถามว่าแล้วอายุรวมกันน่ะสักเท่าไหร่ค่ะ

เขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนไทยแลนด์ด้วยนะ
มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชมที่นี่เนี่ย
ถือว่าติดหนึ่งในสามอันดับแรกของจังหวัดอุทัยธานีเลย

ให้เป็นที่ระลึกสำหรับคู่รักที่มาจดทะเบียนในงานนี้ค่ะ
ก็สื่อถึงความรักหวานฉ่ำคงทนช้านานนะ

เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเตรียมตัวให้คู่รักที่มาเที่ยว

เป็นชุดมนุษยุคหินเป็นสีสันในการมาท่องเที่ยว
แล้วก็เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ

คู่รักคู่ไหนอยากได้ภาพแบบนี้